เอาล่ะไปทานเครปกันแล้วไปทานผลไม้กันบ้าง

ผลไม้ที่หาทานยากกันหน่อยไปทานส้ม

เขาบอกว่ามันจะคล้ายกับส้มแขกแต่ว่ามันใหญ่กว่าไง

ส้มควายถือว่าเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งนะ
เป็นไม้ยืนต้นพื้นเมืองในเขตอันดามัน

พบมากครับตามป่าเขาผสมอยู่กับไม้ผลชนิดอื่น
มีผลใหญ่บางผลหนักถึงสองกิโลกรัมเลยนะครับ
ส้มควายมีรสชาติเปรี้ยวมาก
มีคุณสมบัติช่วยระบายลดไขมันคอเลสเตอรอล
ซึ่งในจังหวัดพังงาเนี่ยต้นส้มควายจะมีมากที่ตำบลถ้ำทองทองหลาง
อำเภอทัพกุฎมีผลผลิตประมาณ สี่ถึงห้าหมื่น กิโลกรัมต่อปี

อุดมสินถือทองครับประธานวิสาหกิจชุมชนแม่บ้านเกษตรกรบ้านถ้ำทองหลาง
เปิดเผยว่าหลังจากทางกลุ่มได้แปรรูปส้มควายเป็นผลิตภัณฑ์ต่าง
พบว่ามีความอร่อยถูกปากผู้บริโภคและสามารถรับประทานได้ทุกเพศทุกวัย
จนกลายเป็นของฝากที่ได้รับความนิยมมากในจังหวัด
ซึ่งล่าสุดนะครับมียอดสั่งซื้อเดือนละหลายหมื่นบาท
สร้างรายได้ให้กับสมาชิกกลุ่มเป็นอย่างดี
หลายคนอาจจะคิดว่าส้มควายกับส้มแขกมันเหมือนกัน

แต่ที่จริงแล้วนะครับมันมีความต่างกันคือทั้งลำต้นแล้วก็ผล
แต่ก็สามารถนำมาแปรรูปได้เหมือนกัน
ส้มควายนะครับจะเป็นอาหารพื้นบ้านเป็นพื้นถิ่น
ที่มีขนาดผลใหญ่กว่าส้มแขกนั่นเองนะครับ
ทำได้หลายอย่างครับก็เห็นบอกว่ามาทำเนี่ยนะครับ
ส้มควายสามรสส้มควายแช่อิ่มส้มควายคลุกบ๊วย
ส้มควายเอามาทำเป็นน้ำส้มก็ได้ด้วย

เอามาทานเนี่ยมันจะเปรี้ยวปรี๊ดโอ้โห
และแถมเป็นยาระบายอย่างดีสาวน่าจะชอบ

เยอะไปมันก็จะระบายเยอะไปหน่อย
พอดีก็คล้ายกับส้มแขกแต่ว่าไซส์ใหญ่กว่านี้เนาะ